ดูวิธีเสี่ยงโชคอีกแบบหนึ่งเป็นการส่องค่ะ

กล้วยเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันแทงปลีออกมากลางลำต้นอีกแล้วอะ
แปลกหรือไม่แปลกแค่ไหนไปดูกันดีกว่าที่พยาว

คุณสนุกคุณนุ๊กกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเราเขาสะดุ้ง

เอ้าอะไม่รู้เหมือนกันว่าใครมีอะไร
แต่ที่นี่มีแน่นอนมีกล้วยประหลาดแทงปลีออกมากลางลำต้นค่ะคุณค่ะ
สร้างความประหลาดใจและความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
แต่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหูมาแบบนี้ให้โชคอะดิ

งั้นเราก็ต้องไปขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาหน่อยค่ะ

คุณอธิบดีฟองแก้วนะเป็นเจ้าของบ้านเลขที่สี่หมู่แปดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

หลังบ้านของคุณอธิบดีปลูกกล้วยเอาไว้เยอะเลย

มันมีต้นนี้เลยที่แปลกประหลาดอยู่ต้นเดียวคุณดูสิ
มันแทงปลีมาแถมมีเครือกล้วยและหวีกล้วยอีกมากมาย

คุณอธิบดีเล่าให้นักข่าวฟังบอกเลยโอ้โหปลูกกล้วยมาเยอะ

กล้วยหอมทองนี่แหละมีหลายต้น

บริเวณหลังบ้านเนี่ยนะคะปกติเป็นบริเวณที่เขาชอบมาเดิน
มาดูต้นไม้มารดน้ำตัดแต่งกิ่งไม้เป็นปกติ
ความสุขของคุณคนที่เขาปลูกต้นไม้จะเป็น

กล้วยกล้วยไข่ต้นนี้มันแปลกฮะ

นักข่าวคู่ซีเมืองพยาว
หน้าที่ดีมากค่ะพี่
จุดทูปแล้วถ่ายอะไรมาให้เราดูบ้างล่ะคุณผู้ชม
วิธีที่มันจะทำให้เราเห็นแล้วก็ชัดเจนก็คือการถูและการลูบ
นี่เป็นอีกวิธียอดฮิตสำหรับคนที่มาดูต้นกล้วยเนาะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันก็สามารถวิเคราะห์ได้หลายแบบ
เพราะจริงมันดูไม่ออกอะ
ใครดูออกคุณผู้ชม บอกกันหน่อยไหมเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆส่งไลน์มาหน้าจอ
ช่วยบอกซิไอ้ที่เขาชี้อยู่เนี่ยไอ้รูปอยู่เนี่ยมันคืออะไร
ลวดลายนั้นก็ว่ากันไปเพราะเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหม

สิ่งหนึ่งถ้านับแล้วมันแม่นเป๊ะแน่

เดี๋ยวให้คุณนุ๊กกี้ตามไปดู

ไปไหมไปไป ไปไป

ไปนะไปพยาวแต่อย่าให้มีเรื่องกลับมาอีกนะ

เอาคุณชนะไปด้วยคราวนี้